ทุกผู้ชมครับมีเรื่องของผู้ติดโควิดสิบเก้าคนหนึ่ง

คือมันน่าตกใจค่ะกรณีนี้
เป็นนักศึกษาสาวนะฮะนักศึกษาสาวอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่เธอเนี่ยเป็นคนลำปางมาเรียนที่เชียงใหม่
คือไปตรวจเนี่ยเราพบว่าติดโควิด
ก็เข้าโรงพยาบาลไปนอนรักษาอยู่กับผู้ที่ติดเชื้อโควิดอยู่สามวัน
โรงพยาบาลแจ้งย้อนกลับมาบอกตกลงคุณไม่ได้ติดโควิด

แต่นอนกับผู้ป่วยโควิดไปสามวันแล้วอะ
จากที่เสี่ยงสูงทีนี้เสี่ยงสูงขึ้นไปอีก

ต้องรอผลการตรวจนะครับว่าตกลงทีนี้จะติดหรือไม่ติดนะครับ
นักศึกษาหญิงคนหนึ่งของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะฮะ
โพสต์บอกเล่าเรื่องราวแล้วก็ทวงถามความรับผิดชอบด้วย
กรณีการแจ้งผลตรวจทางโทรศัพท์ว่าเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ก่อนที่ต่อมาจะมีการแจ้งกลับมาว่าผลการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าของเธอเนี่ยไม่ติด
ตอนแรกบอกติดตอนแรกโทรมาบอกว่าติด
แล้วประสานโรงพยาบาลที่ลำปางให้เสร็จสับเลย
ให้เธอแอดมิตรเข้าไปรักษาเลยรถพยาบาลมารับ
ไปสองวันโทรมาบอกใหม่เออจริงผลไม่ติดแล้วนะ
แล้วทำยังไงเพราะช่วงนั้นที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย

นอนในห้องกับผู้ป่วยที่ติดโควิดสิบเก้านะครับ
เรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับนักศึกษาหญิงคนนี้นะครับ
บอกว่าไทม์ไลน์ของเธอนะมันเริ่มจากเธอเนี่ยไปขอนแก่น
ด้วยเครื่องบินเมื่อหนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
แล้วกลับมาเชียงใหม่นะด้วยเครื่องบินในวันที่หกเมษายนหกสี่นี่แหละนะฮะ

จากนั้นเจ็ดเมษายนเธอมากรุงเทพแล้วบินกลับเชียงใหม่ในวันเดียวกันนะครับ
เมษายนไปตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าเพราะว่าเหมือนกับลักษณะไปเจอคนกลุ่มเสี่ยง
แต่แปดเมษายนเนี่ยอยู่เชียงใหม่แล้วนะไม่ได้ตรวจเพราะคิวยาว
เมษายน เธอก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลประสาทจังหวัดเชียงใหม่
แล้วกลับบ้านที่ลำปางนะฮะ ทีนี้ต้องรอฟังผล ค่ะ
เมษายน ทางโรงพยาบาลประสาทที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
แจ้งผลทางโทรศัพท์มาว่าเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้า ค่ะ

แจ้งทางโทรศัพท์แล้วบอกว่าได้ประสานรถพยาบาลจากโรงพยาบาลลำปางให้เรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวจะมารับไปรักษา แล้วก็มารับเข้าไปรักษาอยู่ห้องเดียวกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อีกคนหนึ่ง ค่ะ
ต่อมาคืนวันที่สิบสองเมษายนมีการตรวจสอบผลการติดโควิดสิบเก้าของเธอนะครับ
ซึ่งไปตรวจเอาไว้ที่เชียงใหม่เมื่อเก้าเมษายน แล้วพบว่าเธอไม่ติดเชื้อ
มีการแจ้งมาทางโรงพยาบาลที่ลำปางที่เขารับตัวไว้เขาก็ต้องตรวจซ้ำ
แล้วสิบสามเมษายนผลก็ออกมายืนยันตรงกันว่าเธอไม่ติดเชื้อ
ไอ้ที่ว่าติดเชื้อตอนแรกจนต้องไปนอนรวมกับผู้ป่วยนี่คือยังไง
โอ้โหเธอบอกว่าอย่างนี้เนี่ยใครจะรับผิดชอบนะครับไม่ใช่แค่ตัวเธอเท่านั้น
ที่ต้องวิตกกังวลไม่สบายใจว่าต้องมาตรวจใหม่กลายเป็นแบบ
แล้วพอเธอรู้ว่าเธอติดโควิดสิบเก้าเธอก็แจ้งไทม์ไลน์ของตัวเอง
ว่าหนูไปนู่นหนูไปนี่หนูไปนั่นร้านค้าร้านอาหารสถานที่ต่างที่เธอไป

เขาต้องบิ๊กคลีนนิ่งต้องกักตัวต้องอะไรกันเยอะแยะไปหมด
ไหนจะเป็นคนที่เคยไปร้านเดียวกับเธอไปอะไรอีกโอ้นี่ก็คือเป็นวงกว้างเลย ถูกต้องเธอก็เลยออกมาโพสต์เนี่ยครับเพื่อบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็ถามหาความรับผิดชอบ เราคุยกับน้องคนนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับหลังจากที่เธอได้โพสต์เรื่องราวต่างเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
น้องชื่อน้องธัญพรนะฮะเป็นนักศึกษาอยู่ที่เชียงใหม่แต่ว่าเป็นคนลำปางนะ
อายุยี่สิบสองปีตอนนี้ก็ยังกักตัวอยู่ที่บ้านที่ลำปาง
เพราะต้องรอฟังผลว่าตรวจ อันนี้ตรวจจริงแล้ว ใช่
เพราะไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในโรงพยาบาลมาไปนอนพักรักษาตัวอยู่ด้วยกัน
ทั้งที่เธอไม่ได้ติดแต่ตอนนี้ต้องรอผลแล้วว่าจะติดหรือเปล่า อ่า
ตอนนี้อยู่บ้านที่ลำปางนะครับเธอบอกเธอเป็นชาวลำปางมาเรียนหนังสือที่เชียงใหม่
ก็ตามไลน์ที่เล่าเนี่ยแหละฮะ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เธอบอกเธอตกใจมาก
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเธอไม่ได้ติดเชื้อ
แต่ถูกแจ้งว่าติดเชื้อแล้วเธอต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลกับผู้ติดเชื้อ
แล้วตอนนี้ออกมาแล้วต้องรอตรวจผลว่าเธอจะติดเชื้อหรือเปล่า
คือตอนนี้เลยไม่รู้ว่าจะกังวลตรงไหนก่อนดีเลย

เห็นว่ามาถึงวันแรกนี่ร้องไห้เลยเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะหนูคือเหมือนมันรู้สึกอัดอั้นมานานนะคะแบบว่า
พอรู้ว่าเป็นโควิดแล้วคือมันก็รู้สึกแย่แล้ว
แล้วมาแจ้งผลผิดอีกอย่างนี้ค่ะแล้วสิ่งที่หนูทำไปแล้ว
มันมันกระทบทุกอย่างเลยกับตัวหนูแล้วก็ร้านค้าผู้ประกอบการคนอื่นๆด้วยค่ะ
หนูก็อยากให้เขาออกมายอมรับผิดยอมรับข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นค่ะหนูเข้าใจนะคะว่าการทำงานมันมีการผิดพลาดกันได้ค่ะแล้วหนูก็เห็นใจเจ้าหน้าที่มากๆที่เขาทำงานหนักนะคะแต่ว่าเขาควรออกมาแสดงความรับผิดชอบหรือมา มาพูดแก้ไข ให้ร้านค่ะคนที่มันกระทบอะค่ะหนู นี่แหละฮะเธอบอกวันนี้เนี่ยเธอก็ยังแบบ
ไม่สบายใจมันกังวลไปหมดสมมุติผลตรวจมายังรอผลอยู่เนี่ยนะ เกิดออกมาว่าติดทำยังไงที ใช่
นี้นะ เนี่ยน้องเขาก็ให้เราดูคลิปเสียงนะครับ ที่เคยระบายความในใจให้คุณ ต้องกลับไปใหม่อีกอะ
แม่ฟังนะฮะเดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมครับ ขนาดแค่เวลาเราประกาศไทม์ไลน์อะแล้วคนที่ไม่ได้อยู่ใก
เราอะเขายังกลัวเราเลยอะแล้วนี่ลูกอยู่ห้องเดียวกับเขาอะ แม่ว่า
ลูกต้องรู้สึกยังไงอะคือเราก็ยอมจนไม่รู้จะยอมยังไงแล้วแล้วเขารับผิด
ชอบอะไรเราบ้างอะ เลิกพูดเลยนะแบบนี้ค่ะคือลูกไม่โอเคมากๆอะมันเป็นความ
ผิดเขาเขาก็ต้องยอมรับไหมอะเขาเขาต้องออกมาขอโทษเราด้วยซ้ำอะ
แม่ว่าลูกไม่เสี่ยงเหรอ ลูกอยู่ห้องเดียวกับคนนั้นน่ะ
ขนาดเวลาลูกเผยไทม์ไลน์นะ แล้วขนาดไม่ได้อยู่กับใกล้คนอื่น
คนอื่นเขายังด่าลูกเขายังแพนิคทุกอย่างเลยอะ
แล้วนี่ลูกนอนเตียงข้างเขาอะแม่
เป็นคลิปเสียงที่น้องเขาเคยโทรไประบายกับคุณแม่นะ
ใช่ค่ะ นะฮะส่วนนี่คือภาพที่คุยกับเราวันนี้
ใช่คือเป็นการระบายด้วยความกังวลว่าตกลงแล้วคือจะยังไง
เหมือนไม่รู้ชีวิตต้องไปทางไหนจะติดไม่ติดจากไม่เสี่ยงกลายเป็นเสี่ยง
แล้วทำไมถึงไม่มีใครออกมารับผิดชอบประเด็นที่เกิดขึ้น
เพราะว่าพอเธอรู้ว่าติดเธอก็รีบชี้แจงไทม์ไลน์
คนก็ออกมาประนามออกมาด่าเธอกันเยอะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่ายังไงเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
วันนี้เราถามให้แล้วนะครับดูคุณพ่อของน้องก่อน
คุณพ่อของน้องนี่โพสต์เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าขอให้เป็นเคสสุดท้ายที่มีความผิดพลาดแบบนี้ก็แล้วกันนะ
เรื่องนี้มันหนักมากสำหรับหัวอกคนเป็นพ่อ และคนในครอบครัว ค่ะ
ในส่วนตัวผมแล้วเข้าใจว่าการทำงานปกติมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้
บางเป็น บางครั้งมีข้อผิดพลาดได้แต่ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นิดนึงนะครับ
อยากจะให้ออกมาช่วยปกป้องลูกสาวผมหน่อยนะครับ
อันที่สองเนี่ยผมอยากให้ ผู้ใหญ่นะออกมาแสดงความรับผิดชอบนิดนึงว่าผิดจริงนะครับ
เราจะหาทางปรับปรุงแก้ไขไม่ใช่แก้ไขให้ลูกผมอย่างเดียวนะครับ

คือน้องนักศึกษา คนนี้ที่คุยกับเราเนี่ยนะฮะ
น้องธัญพรเนี่ยบอกว่าก็เข้าใจนะว่าเจ้าหน้าที่แพทย์เจ้าหน้าที่พยาบาลเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขทุกคนเนี่ยตอนนี้ทำงานหนักมาก
แต่เรื่องการยืนยันผลแบบนี้เนี่ย มันไม่ควรจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
แล้วที่สำคัญก็คือตอนที่เธอได้รับแจ้งผลจากทางโรงพยาบาลที่เชียงใหม่ที่เธอไปตรวจว่าติดโควิดสิบเก้า
แล้วบอกประสานให้กับโรงพยาบาลลำปางมารับตัวเข้าไปรักษาแล้วเนี่ย ไม่มีเอกสารอะไรเลยนะฮะเธอบอก
ตัวเธอก็คิดว่ามีเอกสารกันเรียบร้อยแล้วไงแต่โรงพยาบาลกับโรงพยาบาลก็ไม่มีเอกสารอะไรเลยนะครับ
ก็เลยฝากคำถามว่าหนึ่งมีการตรวจผิดไปแล้วกี่คน
สองสสจจะตรวจสอบใหม่ทั้งหมดได้อย่างไร นะฮะถ้าเกิดจะมีการตรวจผิดหรือไม่ตรวจผิดสำหรับคนที่เป็นไปแล้ว
แล้วจะเยียวยายังไงสำหรับการเอาคนที่ปลอดเชื้อไปอยู่กับผู้ติดเชื้อ แล้วกลายเป็นผู้เสี่ยงสูง แล้วถ้าต้องไปติดจริงๆเนี่ยจะทำยังไง
แล้วก็สี่มีคนติดจริงแต่แจ้งผลว่าไม่ติดเนี่ยมีไหมนะครับ
เราถามไปยังฝ่ายสำนักงานสาธารณสุขนะครับท่านผู้ชมครับที่เชียงใหม่แล้วก็ลำปางด้วยนะครับ บอกว่าได้ส่งข้อมูลทั้งหมด ไปให้ส่วนกลางแล้ว
จริงทั้งหมดจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ
ส่วนสำนักสุขภาพที่หนึ่งจังหวัดลำปางได้ออกแถลงการผ่านเว็บไซต์นะครับ
ยืนยันว่านักศึกษาสาวคนนี้ไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าจริงนะครับ
พร้อมขออภัยครอบครัวและสถานที่ที่ถูกพาดพิง
จากเหตุการณ์นี้จะปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนต่อไปอีกนะฮะ
ส่วนเรื่องการชี้แจงเนี่ยจะให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้แถลงชี้แจงเพียงจุดเดียว

โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะเหตุการณ์นี้
เพราะมีหลายคนมีบางเคสเหมือนกันที่บอกว่าติดจากการไปรอตรวจ
เพราะว่าหลังเนี่ยคือคนรอตรวจเยอะมาก
หลายคนไปนั่งกองรวมกันหลายชั่วโมงเพื่อจะรอเข้ารับการตรวจ
ก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ